เรื่องของสถานการณ์ฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ตอนนี้แม้ว่าดีขึ้นดีขึ้นยังไงแต่มันยังวิกฤตครับคุณผู้ชมครับ
เปิดเผยผลการจัดอันดับเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดของประเทศไทย
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย
หลายคนนึกภาพไม่ออกใช่ไหมสภาพอากาศที่มีฝุ่นควันเนี่ยมันมากมายยังไง
นะครับสภาพอากาศที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานจะแตกต่างกันมากแค่ไหน
นึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับวันนี้ช่วงสายที่ผ่านมาทีมข่าว

ไปที่ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับไปที่ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ
ไปที่ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับไปที่ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ
ศยานานาชาติดอนเมืองมาลงดอนเมืองมางั้นเถอะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ คือบรรยากาศของท่าอากาศยาน นานาชาติแม่ฟ้าหลวง เชียงราย โอ้โฮ ค่ะ
และจะเห็นได้เลยว่าถ่ายลงมาจากหน้าต่างเครื่องบิน
แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับนี่ครับนะฮะ
เมื่อไปเทียบกับอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ถ่ายก่อนที่เครื่องบินจะแตะรันเวย์ที่ท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองนะครับ
ไปนิดเดียว นะครับก็จะเห็นว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงฮะ ค่ะ
ซ้ายดอนเมืองอ่านี่นี่นะฮะ ค่ะ
ขวานี่ก็คือตอนอยู่เชียงราย

ครับ ยังหายใจได้บ้างแต่ว่าโอ้โหดูเชียงรายสิคะคุณผู้ชม
ใช่ครับสาเหตุหลักของไอ้ไอ้ฝุ่นควันนะคุณผู้ชมก็มาจากการเผาป่านะครับ
เผาไร่ข้าวโพดทั้งในประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้าน
วันนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเรียกประชุมด่วนผู้ว่าราชการจังหวัด หกสิบสอง จังหวัด
เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนกรณีไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก
หลัดกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมบอกว่าในพื้นที่ภาคเหนือ
โดยงานด้านความมั่นคงและหน่วยงานระหว่างประเทศจะให้แก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ
คือตอนนี้เนี่ยประชาชนหลายคนก็รอให้ฝุ่นควันมันจางลงไม่ไหว
แล้วก็ต้องดูแลตัวเองอย่างสุดความสามารถ
บ้านหลายบ้านแล้วครับไม่มีหรอกครับเครื่องฟอกอากาศ
ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ต้องใช้วิธีบ้านแบบนี้ฮะ

แต่ผมเอาติดสี่แผ่นถ้าเอาติดนักมันจะบะกอง
แต่ถ้าเอาตีสี่แผ่นเนี่ย สังเกตพอประมาณ ชั่วโมงหรือสองชั่วโมง
ฝุ่นจะเกาะเต็มนี่เลยครับ แสดงว่าในห้องเขาเนี่ยก็ปลอดภัย
โอ้โหนี่แหละฮะ คลิปนี้ นะครับถูก แชร์ในโลกออนไลน์ ครับเป็นตะข่ายบางๆครับ ผมก็มีความคิดว่าเราใช้ ทิชชู่
คุณผู้ชม ครับทีม ข่าวก็เลยคุยกับเจ้าของ คลิปซะเลยปียกครับซึ่ง ซึ่งมีความ
ความชื้นบ้างเพื่อที่จะดูดคุณสุพรรณคำ เมืองครับพี่ เขาเล่าบอกว่า
คือ เขาเชื่อ ว่าอย่าง น้อยนะก็จะช่วยกรองฝุ่นให้แม่ที่มันมากับลมเนี่ยกรองฝุ่น ได้ไม่
ที่พัดมาจากพัดลมได้บ้างแหละหลังจากทดลองใช้แล้ว บอกว่ารู้สึก ดีขึ้นนะ เพราะว่าแต่ละ บ้าน
ขณะที่อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับ
อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ค่ะ คืออาจารย์เจษฎาออกมาให้ความรู้ถึงวิธีดังกล่าว
แล้วก็แนะนำวิธีเพิ่มเติมเพื่อช่วยดักฝุ่น
ท่านบอกว่าคือจริงไม่ค่อยเวิร์คครับ
ไม่ค่อย work แป๊บเดียวก็แห้งแล้วแล้วหลุดออกจากพัดลม
เก็บฝุ่นได้เยอะกว่านี้ฮะอาจารย์ก็แนะนำเพิ่มเติมให้ครับ